ส่วนที่ชุมพรนะครับไปดูความคืบหน้าคดีโหดเยี่ยมที่เกิดขึ้นจากปมการทวงหนี้โหด
นะฮะ หนี้แค่ร้อยห้าสิบบาท แต่ว่าผู้ตายเนี่ยที่มาถูกทวงหนี้
ภรรยาบอกว่าคนที่มาทวงเนี่ยจะเอาพันหนึ่ง สุดท้ายไม่ให้ก็เลยแทงเขาตายเลยนะครับ
ผู้ต้องหาเนี่ยมีสามคนนะครับเป็นพ่อตากับลูกเขยอีกสองคน
เหตุการณ์เกิดขึ้นในห้องเช่าในพื้นที่ตำบลตากแดดอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
เมื่อช่วงค่ำของวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
นี่เป็นคนไทยนะฮะสามคนนี้นะครับ
คนหนึ่งเป็นพ่อตาอีกสองคนเป็นลูกเขยนะครับ
ส่วนผู้ตายเป็นชาวพม่าเป็นแรงงานชื่อว่านายซออายุยี่สิบเก้าปีนะครับ
ก็ถูกแทงเสียชีวิตอยู่ที่ห้องเช่านะครับ
เพราะว่าผู้ต้องหาสามคนนี้ทีแรกเพื่อนชาวพม่าเนี่ย
ที่อยู่ในระแวกเดียวกันเนี่ยไม่ค่อยจะให้ข้อมูลกับตำรวจอะไรมากนัก
เพราะว่ากลัวอันตราย แต่ที่สุดแล้วก็ยอมให้ความร่วมมือ
แล้วก็ให้ข้อมูลกับตำรวจว่าคนที่มาฆ่ากันเนี่ยไม่ใช่ชาวพม่าด้วยกันหรอก
รู้จักแล้วก็เคยเห็นเป็นคนไทยสามคนนะขี่จักรยานยนต์มานะ
อีกคนนึงก็ขับจักรยานยนต์พ่วงข้างสองคนเนี่ยจักรยานยนต์คันเดียว
อีกคนนึงขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างเข้ามาทวงหนี้ในซอที่ติดค้างอยู่
พอในซอไม่ให้ก็เลยรุมทำร้ายแทงเขาตายนะครับ
แล้วตำรวจก็ติดตามจับกลุ่มตัวมาจนได้
คนนี้นะครับ มีนายบุญคล่องวงเสงอายุสามสิบแปดปีเป็นพ่อตา
ส่วนลูกเขยสองคนคือนายพรชัยอบอุ่นอายุสามสิบเอ็ดปี
กับนายสุภาชัย โยคาวจร อายุ ยี่สิบสอง ปี
วันนี้ตำรวจสพเมืองชุมพรคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสามคน
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
ก็ไปที่ ห้องเช่าที่จุดเกิดเหตุนะครับเริ่มตั้งแต่นายบุญคล่อง
นายบุญคล่องที่เป็นพ่อตาเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
ไปกับนายพรชัยอบอุ่นลูกเขยเข้าไปจอดที่หน้าบ้านเช่า
แล้วก็มีนายสุภาชัยลูกเขยอีกคนนึงขี่รถจักรยานยนต์ตามเข้ามาจอดใกล้กัน
ตกลงสองคนนี้มาจักรยานยนต์พ่วงข้างอีกคนนึงมาจักรยานยนต์คันเดียว
แล้วนายบุญคล่องพ่อตากับนายพรชัยเดินไปเคาะประตูเรียกนายซอแรงงานชาวพม่า
ให้เปิดประตูออกมาที่หน้าบ้าน นายบุญคล่องที่เป็นพ่อตาได้ทวงเงินที่ในซอติดค้างอยู่
บอกว่าในซอผู้ตายต้องจ่ายเงินให้เขาหนึ่งพันบาทแต่ในซอบอกไม่ยอม
เขาติดเงินไว้แค่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น ก็เลยมีปากเสียงแล้วก็ชกต่อยกันขึ้น
คือภรรยาของนายซอก็เล่าให้ฟังบอกว่าสามีเนี่ยเคยบอกว่าติดเงินแค่ร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะแต่มาทวงตั้งพันหนึ่ง ใช่แต่ว่าสามีไม่ได้บอกว่าค่าอะไร
อืมอ่าวันที่มาทวงเขาก็เลยไม่ให้นะครับ
บอกว่าเห็นในซอชักเหล็กขูดชาร์ฟออกมาจากเอว
จะแทงพ่อตากับคู่เขย

เหล็กขูดชาร์ฟมาจากมือในซอ
แล้วก็แทงสวนเข้าไปหนึ่งครั้งถูกที่อกข้างซ้าย
ซอวิ่งหนีเข้าไปในบ้าน
ส่วนกลุ่มผู้ก่อเหตุบอกว่าไม่ได้ตามเข้าไป
แล้วก็ไม่คิดว่าในซอจะเสียชีวิต

ก็เลยเอาเหล็กขูดชาร์ฟเนี่ยทิ้งไว้แถวหน้าบ้านนั่นแหละ
แล้วก็แยกย้ายกันหลบหนีก่อนที่ตำรวจจะตามจับกลุ่มตัวมาได้
หลังจากที่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวทั้งสามคน
ไปขออำนาจศาลจังหวัดชุมพรฝากขังผลัดแรกนะครับ
ก็ไม่มีญาติทั้งสามคนมาขอประกันตัวนะค่ะอ่า
สำหรับการทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุสภาพพื้นที่

จากการสังเกตของผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกเงียบสงบเลยไม่มีชาวบ้าน
ไม่มีแรงงานชาวต่างด้าวที่เป็นเพื่อนของผู้ตายมาดูเหตุการณ์แม้แต่คนเดียว
ส่วนบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยจุดที่เป็นห้องเช่าของนายซอผู้ตายเนี่ย
ภรรยาของนายซอกับญาติของนายซอเนี่ยย้ายออกไปอยู่ที่อื่นหมดแล้ว
ก็ขนาดวันแรกก่อนจะรู้ตัวผู้ต้องหาเนี่ยที่ผู้สื่อข่าวไปสัมภาษณ์น้องใช่ไหม

ไม่กล้าอยู่ไงกลัวอันตราย
นี่ขนาดจับได้แล้วนะ ชาวบ้านยังแบบไม่ยุ่งดีกว่า
แสดงว่าไอ้สามคนนี้เนี่ยใช่โอ้โหวิรกรรมมันต้องสุดยอดมากในพื้นที่เนี่ย
ขนาดตอนแรกตำรวจไปหาข้อมูลยังไม่มีใครกล้าบอกอะไรเลยกลัว ใช่
แต่ตอนนี้เขาก็ยังอ้างว่าเขาป้องกันตัวนะก็ต้องว่านไปต่อทางคดีความนะครับ